คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เสด็จพระราชดำเนินเป็นการส่วนพระองค์
ไปยังโรงพยาบาลหนองบัวลำพูนะคะ

ที่เขารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาล

รวมถึงพระราชทานกำลังใจให้แก่ครอบครัว
ผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต

เยี่ยมเด็กชายวัยสามขวบ

ให้กับพ่อแม่เด็กด้วยทรงห่วงใย

รับผู้บาดเจ็บไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์

ไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยนะคะ
แต่ยกเว้นศพของผู้ก่อเหตุค่ะ

ให้กับเหยื่อที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ

ใจ แก่ประสบกนิกรที่มาเข้า

นะครับ โดยมีใจความ
ดังนี้นะครับ รู้สึกเสียใจเศร้า

เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นช่วงเวลา
แห่งความรู้สึกเศร้าโศกเสียใจ ก็ไม่ทราบ
อธิบายอย่างไรให้เข้าใจ ก็เป็น
ความรู้สึกร่วม เป็นเหตุที่ไม่ดีที่เกิดขึ้น

ท่านผู้ชมครับ
แสดงความเสียใจและคงไม่มีคำไหนมา
แทนความเสียใจได้ ขอให้

เข้มแข็ง เพื่อให้วิญ

บายใจ โดยจะทำพิ

กำลังใจ นี่เป็นพระราชปฏิสัน
ฐานที่มีต่อประสบกรณิกรที่มาเข้า

มีความสูญเสียเกิดขึ้นต่อครอบครัวนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูบรร

ธานีที่ประสบกรณิกรต่างมารอเฝ้า

รับเสด็จนะคะ ทีมข่าวของ

นางระวิสดาอายุห้าสิบปีเป็นชาวจังหวัดอุดร

ที่พระองค์ทรงห่วงใยประสบกนิกรชาวไทยยามเกิด
เหตุการณ์สะเทือนใจแบบนี้แล้วก็บอก

ครอบครัวของผู้สูญเสีย ตั้งใจมารับ

ค่ะ แต่ก็เสียใจกับ

แต่ก็ดีใจที่พระองค์

มหากรุณาธิคุณที่สุดค่ะ ค่ะพระองค์

ชาชนค่ะ ปลื้มใจตรงนี้ค่ะถึงแม้จะมี
การสูญเสีย ขณะนี้

ธานีสองคนนะคะเป็นเด็กชายวัยสามขวบ
และเป็นผู้หญิงวัย ยี่สิบเอ็ด ปี หลังจากพระ

ดำเนินไปทรงเยี่ยมผู้บาดเจ็บที่โรงพยา
หนองบัวลำพูแล้วเสร็จจะเสด็จโดยรถยนต์พระ

นะคะเพื่อเยี่ยมผู้บาดเจ็บก่อนจะ